ตอนนี้เนี่ยตามความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่กันหน่อยครับ
วันแล้ว แล้วเอาจริงนะคือตอนนี้
คนที่เขาอยู่ในระแวกบ้านหลายคนก็เครียดไง
เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วตำรวจเนี่ย
เขาก็เดินหน้าทำคดีอย่างต่อเนื่องด้วย
หนึ่งในนั้นที่บอกว่าผมเครียดผมเครียดเหลือเกิน
ตอนนี้เหมือนกับตกเป็นจำเลยเหมือนกับผมเป็นคนผิดยังไงอย่างนั้นเลย
คนคนนั้นก็คือนายแอ๋มค่ะนายแอ๋มเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้แหละคุณผู้ชมจริงเป็นเพื่อนบ้านของน้องชมพู่นะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสภกกตูม
ก็มาที่บ้านของนายแอ๋มหรือว่านายพิษนุพรชัยมโย
ซึ่งมีการเอาหมายเรียกให้กับนายแอ๋มไปสอบปากคำ ครับ
กรณีที่นายแอมเนี่ยก็กล่าวหาแหละว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ทำลายโทรศัพท์จำได้ไหมบ้านของนายแอ๋มอยู่ห่างจากน้องชมพู่
ประมาณสอง สองเมตรเป็นบ้านติดติดกันเลยแหละฮะ
แล้วก็เป็นบ้านที่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเมื่อเดือนที่แล้ว
เขากำลังมีการต่อเติมมีการใสไม้แล้วจำได้ไหมฮะ
มีช่างวาช่างโด่งที่ถูกตำรวจเรียกสอบปากคำ
แล้วก็กรณีว่าน้องชมพู่มาเหยียบสายไฟของเครื่องจักรเครื่องมืออะไรที่บ้านนี้
และทำให้น้องชมพู่ถูกไฟช็อตเสียชีวิต
และหลังจากนั้นคนในบ้านนี้เอาศพน้องชมพู่ไปอำพรางบนป่าบนเขา
ใช่อันนี้คือสิ่งที่เขากล่าวหาไง
แล้วในแอ๋มคนนี้ค่ะที่ไมค์ไปจ่ออยู่เนี่ยเป็นลูกของเจ้าของบ้าน
เขาก็บอกบอกว่าก่อนหน้านี้นะตำรวจสภกกตูมเนี่ยนำตัวนายแอ๋มเนี่ยไปสอบปากคำ
แล้วก็ลักษณะทำร้ายร่างกายเหมือนข่มขู่
ลักษณะที่ว่าคือตำรวจมีทั้งเหมือนกับตบหลังตบหน้าขาเหมือนกับแบบเอ้ยสารภาพเธอแบบ
หลังสองทีตบหน้าขาสองทีลักษณะเหมือนจะให้นายแอ๋มสารภาพ
พานายแอ๋มขึ้นไปบนเขานำตัวไปสอบปากคำที่โรงเรียนบ้านกกตูม
อยู่ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วอย่างที่บอกเนี่ยตบหลังตบบ่าตบขาเหมือนให้สารภาพนะ
ใช่ค่ะเท่านั้นไม่พอนะคุณสุดสกุลยึดโทรศัพท์มือถือของนายแอ๋มไปตรวจสอบ
แต่ทีนี้ตอนเอามาคืนนายแอ๋มงงเลยอ้าวตอนที่ไปมันไปแบบดีอยู่นะ
หน้าจอมันยังไม่แตกแต่พอกลับมาเอาทำไมหน้าจอมือถือมันแตก
แบบความละเอียดสูงขนาดนี้เพราะหน้าจอมันแตกค่ะคุณผู้ชม
เท่านั้นไม่พอเปิดดูข้อมูลต่างอ้าวทำไมตำรวจลบข้อมูลในมือถือของผม
ซึ่งเป็นข้อมูลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมคือวันที่น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไป
จริงนายแอ๋มบอกแบบนี้เลยนะไอ้เบอร์โทรศัพท์ต่างที่เขาโทรเข้าโทรออก
ช่วงวันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยมันหายไปหมดจากมือถือ
นี่ไง เอ๊ะตำรวจต้องการอะไรถึงทำแบบนั้นคือในใจเขาคิดแบบนี้นะ
ว่าตำรวจลบข้อมูลในมือถือเขาพยายามทำลายหลักฐานในมือถือเขาอะไรหรือเปล่า

นี่คือเขาบอกไงบอกว่าอ้าวถ้าเกิดผมจะยืนยันว่าวันนั้นผมไม่ได้ติดต่อครอบครัวน้องชมพู่
หรือวันนั้นเนี่ยผมจะเอาหลักฐานในมือถือว่าผมติดต่อใครบ้าง จะไปเอาจากที่ไหนในเมื่อตำรวจลบไปหมดแล้ว
ทำแบบนี้ทำไมทำเพื่ออะไรซึ่งตัวนายแอ๋มเครียดมากเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้ต้องหา
เป็นประชาชนครับครับ พอเขาทำแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่ มีข้อมูลส่วนไหนที่มันหายไปเห็นบอกว่ามีการลบ วันที่

เขาบอกว่าเขาก็จริงเครียดนะ
แต่ก็ไม่กังวลไม่กลัวเพราะผมไม่ได้ทำ

แล้วก็ภรรยาของผมคือพยานที่สำคัญ
ยืนยันว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมผมอยู่บ้าน

ผมก็ยังช่วยค้นหาช่วยตามหาน้องชมพู่อยู่เลยนะฮะ
ก็นี่ไงอย่างที่บอกว่าเอาจริงนะคือทางภรรยาเอง
เขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะคะภรรยาออกไปดูช่างไง
ช่างวาช่างโด่งที่ทำงานใสอยู่หน้าบ้าน
เพราะว่าช่างเขาก็ต่อเติมบ้านอยู่
แล้วตัวนายแอ๋มเองก็ไม่ได้เห็นคนแปลกหน้าเข้ามา
ทีนี้พอรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย

ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เพราะว่าบ้านเนี่ยเขาอยู่ติดติดกันกับน้องชมพู่
ทีนี้หลังจากที่สัมภาษณ์นักข่าวเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวนายแอ๋มไปที่สพกกตูม
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปสอบปากคำอีกค่ะ
คราวนี้ก็ไม่ให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพได้บันทึกภาพอะไรเลย
แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ปล่อยตัวออกมานะคะ
สิ่งที่นักข่าวอยากรู้หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาอีกนะฮะ
ก็คือแอ๋มแอ๋มได้ถามตำรวจหรือเปล่า
ว่าตำรวจเอาโทรศัพท์มือถือไปและลบข้อมูลทำไม
ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด

เดี๋ยวถ้าคุณแอ๋มเขาได้ถามตำรวจแล้ว

เดี๋ยวเราก็ไปเจาะไมค์ถามคุณแอ๋มกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางคดีความคืบหน้าต่าง
ที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำหลายรอบเลยนะคะ

คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะเรื่องของพระเดือนชัย
ก่อนหน้านี้เนี่ยพูดถึงคดีน้องชมพู่ก็ต้องนึกถึงพระเดือนชัย
แต่ว่าการแสดงท่าทางการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม
ทีนี้ทางมติคณะสงฆ์ที่จังหวัดมุกดาหาร
ก็เลยมีการออกคำสั่งให้พระเดือนชัยออกจากพื้นที่มุกดาหารไป
แล้วมีกระแสข่าวนะคะว่าพระเดือนชัยเนี่ยไปอุดรธานีไปกาลสิน
แล้วก็จะไปนครนายกด้วยค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โอ้โหเข้าไปดูในโลกออนไลน์นะ
เขาแชร์คลิปพระเดือนชัยเพียบเลยคุณผู้ชม
ทั้งคลิปปลุกเสกพระเครื่องด้วยคาถาอาคมคาถาสุดแปลก
แบบที่ไม่เคยได้ยินมาอันนี้ก็มี
แล้วก็น่าจะเป็นคลิปนี้พวกนี้ค่ะคุณผู้ชม
น่าจะเป็นคลิปปลุกเสกก่อนที่จะมีคำสั่งให้พระเดือนชัยเนี่ย

ที่ดิฉันบอกแปลกๆเนี่ยแปลกขนาดไหนอะลองฟังค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลายคนเห็นคลิปแล้วก็งงเหมือนกันนะ
แต่เขาก็คาดว่าอันนี้น่าจะเป็นก่อนที่จะให้ออกจากพื้นที่มุกดาหารนั่นเองนะคะ